ลูกค้าปักหมุดมาตรงสุสานอีกแล้วคุณผู้ชมครับ

จับชุดจบ

มึงวางไว้ตรงไหนมีแต่เนี่ย

อะไรอะวางไว้ตรงไหนอะ

โถลืมเอาขาตั้งขึ้นไอ้เวรเอ้ย

รับสายพี่ อะไรวะ คือลูกค้าจ่ายผ่าน Grab

ประเด็นคือมันตีสามยี่สามนาทีไงเลย
แล้วเลขสวยด้วยประเด็น ไม่รับว่ะ โดนอีกแล้วมั้งกูต้องเป็นกูตลอดเลย
ต้องเป็นกูตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ย้ำอีกรอบนึงกัน
ฮัลโหลครับลูกค้า วางไว้ตรงนั้นแหละครับพี่ ฮัลโหลครับ
อะไรนะ วางไว้ตรงนั้นแหละครับพี่
ไม่ประเด็นคือลูกค้าจะผ่านแก๊สวางไว้ตรงไหน เอ้าขี่รถดับอีก
กูตั้งขาตั้ง เฮ้ยวางไว้ตรงนั้นโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหรือว่าเขา ไม่ไม่ไม่ไปวางไว้ตรงนั้นเลยเหรอ?
ว่าลูกค้าสั่ง เค เอฟ ซี ไงคุณผู้ชม วางไว้ตรงนั้นแหละครับพี่
มึงวางไว้ตรงไหนมีแต่เนี่ย หรือ ไม่น่าจะใช่หลุมนี้ไหมนะ
อาจจะอาจจะแบบสั่งให้ญาติกินผมไม่แน่ใจไม่รู้
สั่งให้ใครกินน่ะเขากิน เค เอฟ ซี ด้วยเหรอตรงเนี้ย
ไม่ดิเขาเป็นคนจีนไม่ใช่เหรอ อะไรอะวางไว้ตรงไหนอะ
อะไรวะทำไมก็ต้องเป็นกูตลอดเลยวะ
เฮียนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่อะไรเนี่ย กูต้องมา
มันต้องเป็นผมตลอดเลยอะโอเคไป let's go อ้าว รถตามไม่ติด
โถลืมเอาขาตั้งขึ้นไอ้เวนเอ้ย โอเคเดี๋ยว อะไรวะ กูไม่ไหว

โอเคโอเคโอเคไม่น่ามีอะไรนะคุณผู้ชมครับอาจจะโดนแกล้งอาจจะโดนแกล้ง